คุณผู้ชมคะเชื่อว่าวันเสาร์ที่ผ่านมาตั้งแต่เช้า
ต้องบอกว่ายิ่งกว่าความเดือดร้อนนะเพราะว่าทุกคนไม่คาดคิด
ไม่ทันตั้งตัวด้วยบางคนขับรถ ขับรถลงมาจากทางด่วน โอ้โหอึ้งเลยครับ
แล้วเป็นแบบฉันจะไปยังไงล่ะน้ำท่วมสูงขนาดนี้
ก็ตั้งคำถามกันว่าเอ๊ะที่น้ำท่วมแบบนี้เนี่ย
เพราะว่าฝนมันตกหนักหรือมันระบายน้ำไม่ทันกันแน่
เวลาน้ำท่วมทีไรคนก็บอกว่าอุโมงยักษ์อยู่ไหน
โมงจะเสร็จหรือยังตกลงแล้วมันช่วยได้จริงหรือเปล่า
เรื่องนี้ต้องมีการพูดคุยกันในรายละเอียดอย่างชัดเจนอีกหน่อยนะคะ
สำหรับกรณีน้ำท่วมขังแบบนี้ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายเลยค่ะ

เวลา น้ำท่วมกรุงเทพเวลาคนกรุงเทพบ่น คนต่างจังหวัด
เขาก็จะบอกว่าความเดือดร้อนของคนกรุงเทพเนี่ย
ไม่หนักเหมือนคนต่างจังหวัดอย่างน้อยเก้าจังหวัด
ตอนนี้ ห้าหมื่น กว่าครัวเรือน ยังยังแช่น้ำกันอยู่
แต่ว่าแน่นอนครับใน ในสถานะของเมืองหลวง เมืองเศรษฐกิจ
จู่ขึ้นมาน้ำท่วมอย่างเมื่อ
เช้าตรู่วันเสาร์ที่ผ่านมานั้นก็เป็นเรื่องใหญ่
มาแบบจู่โจมจริงครับ
แถวกรุงเทพชั้นในเนี่ยปีห้าสี่ น้ำไม่ท่วมนะครับเพราะเขาป้องกันไว้
แต่คราวนี้หนักเลยครับ คนที่อยู่คอนโดเนี่ย จอดรถ ชั้นบนไม่เป็นไร
แต่ว่าใครที่เอารถไปจอด ข้างล่างชั้นใต้ถุน ชั้นใต้ดิน หนักเลยครับ
จำเลยของน้ำท่วมคราวนี้ไม่ใช่น้ำเหนือไม่ใช่น้ำท้ายเขื่อน
ไม่ใช่การระบายน้ำ เห็นส่งกันในไลน์ว่ามีการระบายน้ำ ผ่านคลองแสนแสบ
เพื่อผันน้ำไปออกบางประกงทำให้น้ำเอ่อขึ้นมาไม่ใช่ครับ
ออนไลน์ก็มั่วแล้วพยายามจะทำให้คนเข้าใจผิดไม่มีครับ
น้ำฝนแท้เลย กอทมบอกว่าคราวนี้ฝนตกหนัก
สองร้อยมิลลิเมตร หนักเท่าไหนหนักเท่าๆกับตอน
พลตรีจำลองศรีเมืองเป็นผู้ว่า แล้วที่ผู้ว่าจำลองศรีเมือง
ท่านบอกว่าฝนหนักขนาดนี้ย้อนไปร้อยปีพันปี
ก็ไม่เคยหนักแบบนี้ ตอนนั้นก็เรียกกันว่าผลฝนพันปีไงครับ
เพราะมันหนักในช่วงระยะเวลาสั้น
จำเลยของ น้ำท่วมคราวนี้ อยู่ที่ขยะครับ
โอ้โหตื่นเช้าขึ้นมา คนก็ส่งกันในโลกออนไลน์
ไม่ว่าจะเป็นข่าวโทรทัศน์ไม่ว่าจะเป็นคลิป
ดูในจอสิครับนี่คือขยะที่ไปอุดท่อระบายน้ำ
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกครับ
มันเป็นมานานแล้วอย่าลืมว่า กรุงเทพเนี่ย
กรุงเทพมหานครตอนนี้ มีคนอาศัยอยู่
เขาบอกว่าประมาณแปดล้านคนแปดล้านคนนี่ในสำเนาทะเบียนบ้านนะ
มีสำเนาทะเบียนบ้านเนี่ยมีสำมโนครัวในแปดล้าน
มีนอกสมโนครัวไม่มีทะเบียนมาบ้านเนี่ยประมาณหกล้าน
ล้านกับหกล้านนี่ก็ประมาณสิบสองล้านคน
แล้วไหนยังมีนักท่องเที่ยวหมุนเวียนกันไปหมุนเวียนกันมา
วนกันอยู่อีกจำนวนหนึ่ง
เขาก็เลยประเมินกันว่ากรุงเทพเนี่ย
มีคนมาอยู่ สิบสี่ สิบห้า ล้านคนในพื้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตร
คนมากขนาดนี้ก็มีขยะมาก
ขยะมาก คนกอทมก็ ก็โทษว่า

เก็บขยะไม่หมดมีขยะตกค้าง
ที่จะให้ทิ้งขยะไม่เพียงพอ
แต่กอทมก็โทษว่าคนกรุงเทพก็มักง่าย
คือใครเอาถุงดำไปแหมะไว้ตรงไหนสักแห่งหนึ่ง
ก็มีคนมาโยนโยนโยนโยนโยนโยนตาม

สองข้างทางเนี่ยใครเริ่มก่อนสักคนหนึ่งน่ะ
เอาถุงดำไปทิ้งไว้สักคนหนึ่งเดี๋ยวก็มีตามมา
แล้วพอมีปัญหาขึ้นมาเป็นยังไงล่ะครับ

รถขนขยะเก็บขยะต่อวันก็ไม่เพียงพอ
ทุกวันก็มีขยะตกค้าง

จะบริหารจัดการกันยังไง

ฝรั่งมังค่าก็ชอบมาท่องเที่ยวเมืองไทย

เพราะเขาบอกเป็นเรื่องของการทำมาหากิน
หาเงินทำมาหากิน
ก็คือว่า เวลาผัดผัดผัดผัดอะไรเสร็จปั๊บ น้ำมันน่ะ

ลงท่อลงตะแกรงระบายน้ำนั่นแหละ
เดียวขึ้นมามันก็จับเป็นไขมัน

เวลาไปดูเขาตอนผมเคยไปดูเขาลอกท่อฮะ

โอ้โห ท่อใหญ่เนี่ยนะฮะ

มีช่องเหลือให้น้ำไหลนิดเดียว

สีเหลืองเลยล่ะ อ้าวแล้วทำยังไง
ก็ต้องลอกกันเป็นระยะระยะ
เผลอหน่อยเดียวมันก็มาก่ออีก

ไขมันทั้งนั้นเราก็ต้องไปจ้างเขามาลอก

เราปล่อยน้ำมันลงไม่มาก

ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่ว่า

มาถึงเรื่องอุโมงยักษ์อุโมงยักษ์
ที่คุณมิ้นพูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ย

ความยาวจะได้ประมาณสิบเก้ากิโลเมตร

ตอนที่สร้างอุโมงยักษ์เนี่ย

การระบายน้ำดูดน้ำออกมา

ฝนตกใหญ่แค่ไหนสามสิบนาทีสี่สิบนาที
แห้งหมดเพราะลงอุโมงยักษ์

ข้างห้องส่งไทยรัฐทีวีเนี่ย
ใช้เงินไป สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ล้าน
เพิ่งเปิดใช้ไปเมื่อเร็วเนี่ย

ตอนจะเปิดใช้เนี่ยเขาบอกว่าเปิดใช้แล้ว

แถววิภาวดีแถวลาดพร้าวแถว
แถวสะพานคลองสะพานควายเนี่ยไม่ต้องห่วง
น้ำเดี๋ยวเดียวก็แห้งเอาแล้วเอาเข้าจริง ๆ เป็นยังไงล่ะครับ ถนนสายหลักหกสาย เจิงนองอยู่ ไม่ได้ต่างกว่าตอนไม่มีอุโมงค์ยักษ์เท่าไหร่หรอกครับ เออมันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นกับอุโมงค์ยักษ์

มันไม่ดีเท่าที่ควรจะเป็น

สรุปว่าเรื่องของคนกรุงเทพ
ความเดือดร้อนของคนกรุงเทพ
เราจะฝากผีฝากไข้กับใครล่ะครับ

เพราะกอทมได้งบประมาณจากภาษีที่คนกรุงเทพไปเสีย

งบที่ได้ไม่เพียงพอ

รัฐบาลกลางต้องลงมาสนับสนุน
รัฐบาลก็บอกให้ไปแค่นี้ก็พอแล้ว

อย่างมอบราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรว่า
ท่านบอกไม่อยากน้ำท่วมก็ไปอยู่บนดอย
ท่านพูดเล่นแต่ผมว่าเรื่องจริงนะครับ

ความหวังของพวกเราก็มีแล้ว

ตั้งแต่คลองลาดพร้าวคลองสายไหมลงมาอะไรต่ออะไรต่างเนี่ย
แล้วก็มีพรบออกมาแล้วนะครับ
ตอนนี้พรบทิ้งขยะเนี่ยเรามีออกมาแล้ว

หาคนทำผิดไม่ทันสักทีนึง

เราเอาเจ้าเวลาเจ้าหน้าที่ที่ไหนไปจับ

เขามีจิตสำนึกของเขาเวลาเขาจะทิ้งขยะ
เมืองที่เขาเจริญแล้วไปดูญี่ปุ่นสิครับ
เขาจะทิ้งขยะเขาบริหารจัดการของเขาเอง
สิงคโปร์ทิ้งปั๊บโดนจับปุ๊บเขาก็กลัวกัน
เราเนี่ยมีกฎหมายเหมือนเขาครับ
มีคนบอกออกกฎหมายให้รุนแรงสิ
จับเลยคนทิ้งขยะไม่เลือกที่เลือกทาง

กฎหมายเพิ่งปรับปรุงเร็วนี้เอาโทษกันหนักเลยนะครับ
แต่ว่าแล้วจะบังคับใช้กันยังไง
ก็อยู่กันอย่างนี้มันขึ้นอยู่กับจิตสำนึกครับ

เวลาฝนตกน้ำท่วมเราก็มาบ่นกันอย่างนี้
อุโมงยักษ์ที่พอฝากความหวังไว้ได้ก็
ก็ดูเหมือนว่ายังไม่ค่อยเต็มที่
ไปดูเถอะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไง

อย่างที่อย่างที่บอกไว้ว่า
จะพยายามเอากรอนที่ได้เขียนถึงในช่วงที่
เอามามาอ่านออกอากาศใหม่

ในช่วง สามร้อยหกสิบห้า วันสวรรคตโศกสลดไม่จางหายของไทยรัฐ
ก็จะนำกรอนชิ้นหนึ่งที่ เกิดจากผมได้เห็นภาพ ที่เขาแชร์กันในโลกออนไลน์ครับ
เป็นภาพของเนี่ยท่านเห็นในจอไหมฮะเป็นภาพของเหล่าราชนาวีเหล่านาวิกโยธิน
กองทัพเรือนับพันราย แต่งเครื่องแบบชุดขาวเลยครับ
จัดแถวเกียรติยศ เขาร่วมกันขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
มีวงออเคสตราเต็มวงบรรเลงประกอบ จัดขึ้นบนดาดฟ้าเรือรบหลวงจักรีนฤเบศร
มีเรือหลวงเข้าร่วมถวายเกียรติยศอีกสามลำ ยิ่งใหญ่ครับ
เป็นความยิ่งใหญ่เป็นความอลังการและเป็นความเกลียงไกร
เป็นความตื่นตาตื่นใจในความสง่างาม
ผมเห็นคลิปนี้เห็นภาพนี้ ก็กลายมาเป็นกรอนบทนี้ครับ
เราคือเหล่าราชนาวี มารวมพลด้วยภักดีพระเจ้าข้า
มาถวายเกียรติยศพระราชา ให้ผืนน้ำผืนฟ้าเป็นพยาน
จะป้องปักรักษาอาณาเขต
และเส้นแบ่งประเทศให้ลูกหลาน
มาเปล่งเสียงมอบมโนศิรกราน เย็นศิระเพราะพระบริบาล เทิดพระองค์
โลภะภูมิบาลบุญญาดิเร
เย็นพระองค์ข้าสลับอาวินข้าสันยาวินไก่อาศัยงธุ์
เย็นเสียของเราบริวา
พระพุทธรักษา
ปวงประชาเป็นสุขสาร
มหันตันพระพระสมไทยต้องกระลิ่นทาง
ถวายชัย
ไทยองค์